ส่วนทีมไทยชุดใหญ่นะครับก็มีการตัดตัวเมื่อวานไล่ฟังสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
สำหรับการแข่งขันบอลโลกในรอบคัดเลือกของโซนเอเชียในสองเกมสุดท้าย
จะเจอกับอีรักษ์วันที่สามสิบสิงหาคมนะครับวันพรุ่งนี้
แล้วก็ไปเยือนออสเตรเลียวันที่ห้ากันยายนมีการตัดตัวกันนะครับ
ซึ่งก็หลุดไปตามค่าสองคนแล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่ถูกเรียกติดตัวนะครับ
ติดทีมชาติครั้งนี้ติดครบเลยครับ
ก็เรียกมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าคนนะครับ
กวินเนี่ยถอนตัวออกไปแล้วก็เอากัมพลปฐมอาคกุลมา
ตัดอีกสองคนสุดท้ายครับ
แบ็คลูกครึ่งไทยเยอรมันนะครับ
คุณสุสลานี่ไปสนามมาไปดูฟอร์มเกมอุ่นเครื่อง

อันนี้คือชอบ หรือว่าชอบอะไร ไปดูฟอร์มหรือว่าไปดูหน้าตา

นั่นผมว่าหน้าตานี่สูสีกับ

คุณทัศนัยคุณดู เข้มหน่อย เข้มหน่อย

เดี๋ยวนี้นักบอลต้องเสมือนนักดาราคนหนึ่ง

สรุปไม่ติดสรุปหลุด นี่เราเราเรา

ก็หลุดจากชุดนี้ไปเป็นแบ็คขวากับกองกลางที่หลุดไปสองคนนะครับ

เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนที่ติดไปเนี่ยเจ็บ

ในเกมสุดท้ายกับออสเตรเลียก็มีการเรียกเสริมตัวได้
เพราะว่าอยู่ในข่ายรายชื่อที่ส่งไปแล้วครับ

แล้วก็ศิวรักษ์กับสินทวีชัยแย่งมือหนึ่งกัน
ซึ่งดูจากตามฟอร์มแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นสินทวีชัยถ้าเกิดจะได้ยืนนะครับในเกมเจอกับอีรักษ์นะครับ
ผู้สาประตูจากสุพรรณบุรีแล้วก็ กองหลังก็มาครบนะครับ
แก๊งเมืองทองทั้งหมดอธิสตองโดอดิสรพรมรักพีรพัฒน์โนชชัยยาธีรทรบุญมาทัน
จากบุรีรำติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกหลุดจากชุดซีเกม
ติดชุดใหญ่ในยี่สิบสามคนสุดท้ายเลยในการเจอกับอีรักษ์นะครับ
เดี๋ยวจับตามองฝีเท้าของเด็กคนนี้ในเกมอุ่นเครื่องที่ไทยรัฐถ่ายเท่าสดก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ
บดินผาลานรูศรียังเกมมงคลทศกัย
พัฒนาพลายนุ่มแล้วก็ชนะทิพย์สงกระสินคนนี้ขาดไปได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับรายวัชเป็นครั้งแรกนะครับ
อย่างเป็นทางการในเกมสำคัญด้วยกองหน้ามีธีรสินศรีโรธแล้วก็อธิศักดิ์ไกรสอนนะครับ